ที่อุทัยธานีนะฮะนักการพันโรงก็ตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนในวงเล่า

ล่าสุดเนี่ยผู้ก่อเหตุได้หนีออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
สว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีผู้เสียชีวิตคือนายพรายแก้ว
อายุห้าสิบห้าปีถูกแทงสามแผลที่กลางหน้าอกตัดคู่หัวใจ
ราวนมขวาแล้วก็ที่หางคิ้วลึกถึงสมอง
ตำรวจสืบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายกับเพื่อนตั้งวงกันอยู่สี่คน
นะฮะหนึ่งในสี่เนี่ยก็คือผู้ก่อเหตุชื่อว่านายนรงอายุห้าสิบเอ็ดปี
นะครับเมื่อวานตำรวจได้รวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับในสองข้อหา
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็พกพาอาวุธมีด
ในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ส่งทีมสืบสวนตามล่ามือมีดรายนี้เมื่อวานเนี่ย
เจอรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องหานะฮะที่ใช้เป็นยานผ่านนะ
หลบหนีไปจอดทิ้งไว้ที่บ้านบ่อชุมแสงที่ตะบนไผ่เขียว
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณเจ็ดกิโลเพราะว่าน้ำมันหมดครับ
ต่อมาตำรวจได้สอบปากคำนายสุชาติเป็นอดีตน้องเขยของผู้ต้องหา
นะฮะแล้วก็ยังสนิทสนมกันด้วยเขาบอกว่าสามทุ่มของคืนก่อนเนี่ย
ผู้ต้องหาเดินทางมาหาที่บ้านเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ขอยืมรถไป
ทะเบียนขอไข่กไก่มมสามเจ็ดเก้ากระบี่นะฮะ
แล้วก็ขับรถหายออกไปก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนนะฮะ
นายนรงเนี่ยเดินทางกลับมาจากใต้มีเงินติดตัวมาประมาณหนึ่งหมื่นบาท
แล้วขอมาอยู่ที่บ้านด้วยหลังจากนั้นก็บ่นว่าไม่มีอาชีพ
ก็เลยแนะนำให้ไปค้าขายได้ไปปลูกเพลิงพักอยู่ที่หน้าบ้านของเขา
แล้วก็ให้เงินเข้ามาสี่พันบาทบอกว่าร่วมหุ้นกันขายไก่ย่าง
แล้วก็หายตัวไปจนกระทั่งมาพบว่าไปก่อเหตุแทงคนอื่น
ล่าสุดตอนนี้กำลังปูพรมค้นหาล่าตัวแต่ยังไม่เจอ
คาดว่าหลบหนีออกนอกพื้นที่อุทัยธานีไปแล้ว
แล้วก็ใช้เส้นทางไปที่อำเภอลานศักดิ์ตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งจับกลุ่มมาดำเนินคดี
ส่วนสาเหตุก็เบื้องต้นก็คาดว่าเป็นการตั้งวงกินเหล้าแล้วก็พูดจากันไม่เข้าหู
ก็เลยก่อเหตุแทงกันขึ้นมานะครับ